เชียงใหม่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายน้ำแข็งใสครับมีพ่อแม่ลูกมาด้วยกัน
เขาจอดติดไฟแดงแต่มีรถเก๋งที่คนขับเมาขับมาชนลากร่างเขาไปทั้งสามคน
พ่อแม่เสียชีวิตส่วนลูกบาดเจ็บสาหัสครับ
คุณผู้ชมดูภาพนี้นะตุ้มเลยฮะเห็นไหมครับว่ารถพ่วงข้างเขาจอดติดไฟแดงเขาอยู่แล้ว
มันไฟแดงอยู่แล้วเพราะฝั่งนี้ฝั่งตรงกล้องนี่คือไฟเขียว
แต่รถเก๋งมาชนโครมและลากเข้าไปตั้งหลายเมตรคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกหน้าทางเข้าสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีตัวเมืองเชียงใหม่ครับ
นะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับเหตุนี้ทำให้มีคนเสียชีวิตสองศพ
ก็คือพ่อกับแม่ของเด็กที่ไปด้วยกันตำรวจสภช้างเผือกไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
สภาพพังยับเยินครับนะฮะตอนแรกเนี่ยคนที่มากับรถพ่วงข้างบาดเจ็บสามคน
คือพ่อแม่ลูกแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทราบชื่อต่อมาพ่อคือในทุนเฮงคำครับ
แม่คือนางสุนหยางเซียวแทร่จางแล้วก็ลูกคือเด็กหญิงเพ็ญนภาอายุแปดขวบ
สุดท้ายแล้วพ่อกับแม่เสียชีวิตครับเหลือลูกสาวเพียงคนเดียวบาดเจ็บสาหัสขาหัก
ทะเบียนงองูบใบไม้ห้าศูนย์เจ็ดเชียงใหม่สภาพด้านหน้าพังแต่จุดประเด็นสำคัญตรงนี้
มีสติ๊กเกอร์อยู่ด้านหน้ารถเป็นสติ๊กเกอร์ของกองทัพบกครับ นะครับ
ในรถมีคนเจ็บและทราบชื่อต่อมาคือคนขับก็เป็นทหารครับ
สิบเอกสถาพรกองโกยสังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งอยู่ที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
นะฮะก็เอาตัวเขาส่งโรงพยาบาลก่อนตำรวจลงไปตรวจสอบพัน
ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณีผู้กำกับการสพช้างเผือกบอกว่า
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลเป็นที่เรียบร้อยเขาเมาแล้วขับนะครับ
ทหารนายนี้สิบเอกนายนี้เป็นคนขับถูกตั้งข้อหาขับรถเฉียวชนผู้อื่นจนถึงแก่ความตายขณะที่เมาสุรา
เรื่องต้นประสานไปยังต้นสังกัดแล้วแล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
แต่เหตุการณ์นี้เด็กอายุแปดขวบต้องกำพาทั้งพ่อและแม่นะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ